สรุปไฮไลท์นะครับของการแข่งขันสุดมันที่ผ่าน
มาให้ติดตามครับติดตามเลยครับ
รวบรวมทุกช็อตเด็ดทุกไฮไลท์
โดยเฉพาะช็อตน็อกที่นำมาฝากกันครับคู่นี้เป็นคู่เปิด
หัวของการถ่ายทอดสดในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
สัปดาห์ที่สิบสามครับมุมแดงมังกรเพชรสกสุงหายิม
น้ำเงินเด็กดอยต่อชูชีพหมัดซ้ายโอ้โหร่วงเลยครับ หน้า
ทิ่มพื้นจูบเวทีเลย แม่ลงเป็นนกปีกหักเลยนะครับมังกร
เพชร โอ้โหดูเด็กดอยครับสะใจเหลือเกินแม่วันนี้มา
อารวาสที่เมืองกรุงครับ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งหมัดซ้าย
จิ้มไปแล้วก็ซ้ายครับ เห็นชัดๆเลยนะครับมุมเมื่อสักครู่
นี้จิ้มลำตัวก่อนขวาแล้วซ้าย โอ้โหหน้าเชิดหน้า หงาย
เป็นลำตัดหวังเตะเลยครับ ดูอีกมุมหนึ่ง โอ้โหโดนเข้า
ไปนี่แม่ หมดสภาพนักศึกษาเลยครับก็เด็กดอยครับชนะ
น็อกไปยกที่สองเอาอีกคู่หนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ไข่
เล็กต่อหลักสองกับมงคลกกัมปนาศครับมวยใหญ่มวย
ยักษ์เตะทีเขาว่ากันว่าโอ้โหแต่ไม่เตะครับต่อยก่อน
เลยครับหมัดซ้าย เต็มหน้าเลยครับกรรมการณรงค์รวมจิตนับ
เลยครับ นับถึงแปดดูช้าๆอีกครั้งนะครับหมัดซ้ายดอก
นี้ครับโอ้นอนหงายผึ่งเลยครับแต่เจ้าตัวนี่สวม
หัวใจสิงลุกขึ้นมาหลังจากนั้นไข่หวานเล็กยำใหญ่

โดนแล้วแต่พยายามเดินเข้ามาเอาคืนนะครับ เนี่ยเสียบ
เข่าครับมามงคลมงคลแทงขวา จังหวะรมรันพันตู
บิดไปบิดโอ้โหสับเลยครับแม่ไข่หวานเล็กสะบัดทั้ง
ท่อนแขนเลยนะครับคือละครั้งยกที่สองหมดไปแล้ว
ครับ หลังจากดังเป้งปุ๊บก็สะบัดเลยครับไข่หวาน
เล็กเรียบร้อยเลยครับดีลุกขึ้นมาเร็วครับ เอาว่า
ต่อยกที่สามนะครับ สถานการณ์นี่ลำบากแล้วครับมงคล
กกัมปนาศ เดินเข้าไปก็โดนถีบสกัดครับ
ยิ่งโดนยิ่งเดินเลยครับรายนี้หัวใจใหญ่กว่าตับ
อยู่แล้วครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายซ้ายอีกทีชักจะเหมือนโอ้โหดอกนี้ครับ
แล้วพยายามจะลุกขึ้นมาหัวนี่ไถพื้นเลยแม่โลกมันหมุนครับ
น้ำในหูไม่เท่ากันเลยครับแม่ กรรมการนรงค์บอกพอแล้วครับ
อันตรายครับ เห็นแล้วสงสารแทนเลย แต่ต้องนับถือหัวจิตหัวใจดูแข้งซ้าย
ดอกนี้ครับ โอ้โหยังกับขึ้นฟาดหน้าเน็ตครับ
ถ้าเป็นตะก้อนี่ได้แต้มแน่นอน เนี่ยซ้ายจิ้มไปก่อนแล้ว แข้งซ้ายนี่ผ่านตลอดเลยครับ
ก็ดอกไม้ข้างสังเวียนหอมหอมหวานหวานๆส่วนเอกชุมพรลาไปแล้วจ้า สวัสดีครับ